วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ

ทำให้กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
ก็เลยเตรียมที่จะจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
โดยมุ่งเน้นการจัดกิจกรรมทั้งในส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคด้วยค่ะ
นายกฤษยพงศ์สิริอธิบดีกรมการศาสนาบอกว่า
วันมาคบูชาเป็นวันสำคัญวันหนึ่งที่ชาวพุทธทั่วไทยและทั่วโลก
จะได้ร่วมกันรำลึกถึงพระพุทธคุณ
ได้ปฏิบัติตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา
ด้วยการสวดมนต์รักษาศิลป์เจริญจิตภาวนา

เพื่อกล่อมกล่าวจิตใจให้ซึมซับรับกระแสแห่งธรรม
และเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาด้วย
โดยในปีนี้นะคะวันมาคบูชาตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
ทางกรมการศาสนาจึงได้สืบสานวิถีไทยวิถีพุทธ
จัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เนื่องในเทศกาลมาคบูชาปี สองพัน
เพื่อให้ชาวพุทธได้ตระหนักรู้ในคุณค่าวันมาคบูชา
และหลักธรรมอันดีงามเพื่อน้อมนำมาปฏิบัติ
ตลอดจนเพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ไทย
ที่เป็นเมืองพระพุทธศาสนาโลกเป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจ
เป็นมรดกและก็เป็นสมบัติอันล้ำค่าของไทย
อันจะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจของคนในชาติ
และความสงบร่มเย็นของประเทศ
ทั้งนี้นะคะงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เนื่องในเทศกาลมาคบูชาจัดขึ้นทั้งในส่วนกลาง

โดยส่วนภูมิภาคนั้นนะคะที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด
เป็นศูนย์อำนวยการส่งเสริมการจัดกิจกรรมวันสำคัญ

โดยเฉพาะในจังหวัดที่อยู่ใกล้กับชายแดน

ได้มีการจัดกิจกรรมวันมาคบูชา

เพื่อสานสัมพันธ์ในมิติศาสนาที่ไร้พรมแดน ความร่วมมือไปยังจังหวัดต่างๆนะครับ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ตามขอบชายแดนระหว่างประเทศนะครับ อย่างเช่นที่นครพนมก็มีพระธาตุพนม ซึ่งกำลังจัดงานอยู่ในขณะนี้ แล้วก็จะเป็นภาพสัญลักษณ์ของพี่น้องประชาชนที่ มีความเคารพศรัทธาในองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า แต่อาจจะอยู่คนละประเทศอยู่คนละดินแดน

ก็มาร่วมจัดกิจกรรมกันนะครับ
ขณะที่ส่วนกลางอย่างพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
ก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย
เช่นการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญ
พระรัตนไตรธรรมนองสรพัญญะ

การศักระพระพุทธรูปสำคัญ
การเจริญสติสมาธิภาวนา
ชมนิทัศกาลชุมชนคุณธรรมจากทั่วประเทศ

พุทธอุทยานเวลุวันเพ็ญเดือนมาคะ
โดยการตกแต่งพื้นที่ท้องสนามหลวง
ให้กลายเป็นป่าไผ่ที่ร่มรื่น

ว่าป่าไผ่นั้นเป็นที่มาของชื่อเวลุวัน
หรือว่าวัดเวลุวันมหาวิหาร
ซึ่งถือว่าเป็นวัดแห่งแรกในพุทธศาสนา
แล้วก็เป็นจุดกำเนิดแห่งมาคบูชาด้วย